ดูความรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัวกันหน่อยนะคะ
ลูกชายค่ะเป็นลูกทรพี

เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่

คว้าไม้ขึ้นมาตีหัวพ่อ
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสจากอาการเลือดข้างในสมองก่อนนะคะ
หลังจากนั้นเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
งานศพเนี่ยเกิดขึ้นแล้วบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
โดยเฉพาะแม่จุดทูบบอกพ่อเลย
บอกพ่อคุยกับพ่ออะไรบ้างดูคลิปค่ะ
ภรรยาจุดทูบหน้าโรงศพค่ะ
คุยกับวิญญาณของนายทองสาสมปาสามี
บอกว่าตำรวจจับลูกชายไปแล้วให้ไปสบายอย่าห่วงไม่ต้องห่วงทางนี้
ภาพที่ออกมาน่าสลดใจนะคะ
คนที่ทำร้ายพ่อตัวเองจนเสียชีวิตลูกชายนั่นแหละค่ะ
ย้อนเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามสิบเมษายน
นายทองสาสมปาอายุเจ็ดสิบปีถูกนายใจเพชรสมปาอายุสามสิบสามปี
ญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าอาการสาหัสเลือดข้างในสมอง
นอนรักษาตัวสามวันแล้วมาเสียชีวิตสามพฤษภาคม
หลังเกิดเหตุนายใจเพชรลูกชายเนี่ยนะคะ
หลบหนีไปและไปถูกตำรวจสพห้วยหลวง
จับกลุ่มตัวได้บ่ายวานนี้หลังกลับมาที่บ้าน

พอกลับมาเนี่ยเขายังไม่รู้เลยนะว่าพ่อตัวเองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ลูกชายให้การว่าก่อนเกิดเหตุขอเงินแม่แต่แม่ไม่ให้
โกรธด่าแม่ด้วยถ้าคำหยาบคาย

ตัวเองโมโหมากคว้าท่อนไม้ไผ่ยาวประมาณเมตรกว่าทุบ

เข้าไปประคองศีรษะพ่อพยายามปฐมพยาบาล
แต่ก็เห็นพ่อไม่ฟื้นก็เลยหนีไป
เอาฟังเสียงหน่อยค่ะ ก็นานๆที่ครับ ก็มีปากเสียงกันบ่อยแต่ว่า
บ่ได้ลงไม้ลงมือกันครับ เรามื้อนั้นทะเลาะกับพ่อเรื่องหยัง ขอเงินก็พ่อพอดีไปซื้อน้ำมัน
ส่วนพี่ชายผู้ต้องหาบอกว่าน้องชายทะเลาะกับพ่อกับแม่เนี่ย
ประจำเลยถ้าตัวเองอยู่ก็จะเข้าไปห้าม
ซึ่งลูกทุกคนและญาติพี่น้อง
ทำใจไม่ได้ค่ะกับเรื่องที่เกิดขึ้น

รับกรรมกับสิ่งที่ทำตรงลงไปก็คือ นั่นแหละค่ะ
ตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ